นี่ผิดข้างถูกยัง
ถูกแล้วเรือนขวัญนี่

การงานแต่งที่คุณตูนคุณก้อยนี่เขาฝากมาเชิญ

แล้วก็น้องก้อยคือเป็นน้องที่มหาลัย

ตรงตอนแรกเนี่ยคืองานแต่งเยอะมาก
คือเฉยมากที่จะไปงานแต่งก้อยตูน
แต่พอเจอการ์ดแรงบันดาลใจเกิดขึ้นเลยคุณผู้ชม

ถูกต้องนะคะคือกิจกรรมที่เขาได้ไปพบรักกัน
ด้านหลังก็น่ารัก น่ารักมาก
ปี สองพันยี่สิบ คุณผู้ชมค่ะ
เนาะ แล้วก็รายงานตัวนิดนึงว่าฉันมาถึงงานนี้แล้วนะ
เป็นแบบแผ่นเสียงนะคะเพราะว่าครั้งแรกที่เขาเจอกันตอนนั้นคุณก้อยเขาเป็นดีเจอยู่
พี่ตูนเนี่ยเขาส่งตอนนั้นเป็นแผ่นเสียงมา มามาที่คลื่นนะคะ ชื่อเพลงคิดฮอดนะคะ แล้วเขาก็เลยเอาเป็นไอ เดียมาเออ จ้ะ เออ ค่ะ และ ยังคิดถึงเธอนะ นะนะนะนะ ไม่มีใครห้ามเห รอ ตอนนั้นเนี่ย แหละค่ะ คือ คุณก้อยเขาประทับใจเจ้าสาวประทับใจ
นะมันมีแบบว่าความประทับใจหลายอย่างที่เขาชอบมันรวมกันอย่างนี้
แล้วก็มันเข้ากับธีมเขาดีนะสวนสนุกค่ะ
สวนสนุกนี้พี่โน๊ตอุดมเป็นคนคิดนะคะ

ส่วนพรีเวดดิ้งหลายคนถามนะคะ

เพราะว่าทุกที่ที่เขาไปด้วยกันในระหว่างที่ครบสิบปี

ความทรงจำของตัวเองอยู่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วคุณแจ๊กกะลิน

เขาบอกว่าให้แต่งตัวแบบสนุกสนานแต่สุภาพ
แต่ฉันจะผูกไทยนะแบบคูลเออ
เดี๋ยวรอดูนะคะติดตามดูได้กับไทย
รัฐทีวีของเราเนี่ย อันนี้เป็นงานแต่งสุดอบอุ่น